พังงานจังหวัดสุราธานีนะคะเขามีการจัดสร้างสนามบินขึ้นมา
เพื่อให้เครื่องบินของสายการบินภายในประเทศสายการบินหนึ่ง
ไปลงจอดที่เกาะพังงันได้ทีนี้การก่อสร้างนะคะ
ไปบุกรุกพื้นที่ป่ากว่า สี่สิบ ไร่ตอน นี้เจ้าหน้าที่แจ้งความ สาม ข้อหาแล้วค่ะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าพร้อมสายตรวจการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมาย
ว่าด้วยการป่าไม้นำบันทึกตรวจยึดเข้าไปแจ้งความนะคะ
ต่อตำรวจภูทรเกาะพงันให้ไปดำเนินคดีกับบริษัทการนิธิเอวิเอชั่นจำกัด
ซึ่งเป็นผู้ครอบครองพื้นที่บริเวณบ้านทานประพาสหมู่ที่ ห้า
และหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบว่าบริเวณนี้
มีการก่อสร้างสนามบินของเอกชน
เริ่มก่อสร้างเป็นพื้นที่โล่งเตียนแบบนี้กำลังเตรียมก่อสร้าง

โดยบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ถาวรและป่าสงวนแห่งชาติ
รวมทั้งหมดในจุดที่บุกรุกเข้าไปเนี่ยนะคะ

อีกทั้งเอกสารสิทธิ์ที่ดินบางส่วนอาจจะออกโดยไม่ชอบด้วย
จึงได้สั่งให้หยุดการก่อสร้างทั้งหมดค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งไปสามข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกความผิดตามพระราชบัญญัติ

ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ
ฐานยึดถือครอบครองทำประโยชน์
อยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแพ่วถางทำไม้

อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่า
สงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต

ความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา เก้า วงเล็บ หนึ่ง
ฐานเข้าไปยึดถือครอบครองรวมตลอดถึงการก่อสร้างหรือเผาป่า

เป็นการแจ้งในส่วนที่มีการบุกรุกป่าก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ
คิดเป็นมูลค่าเกือบสามล้านบาท
ส่วนเอกสารสิทธิ์ที่ดินบางแปลงที่อาจจะออกโดยมิชอบนั้น
ทางกรมที่ดินเองก็สั่งให้ผู้ตรวจราชการลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วค่ะ
หากพบว่าออกเอกสารโดยมิชอบกรมป่าไม้
ก็จะดำเนินคดีในลำดับถัดไปนะคะ